คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์หัวร้อนบนท้องถนน

คุณพ่อขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งลูก
รถตู้ตัดหน้าบีบแตร่ใส่
บ่อยครั้งที่บีบแตรไม่ได้เลยหรืออย่างไร
เขาไม่พอใจลงมาท้าต่อยต่อหน้าเด็กเลยนะคะ

ดูนี่บีบแต่ใส่ไม่ได้
อ่านี่อ่าบีบแต่ใส่ไม่ได้นะครับรถตู้คันนี้บริษัทนี้
อ่าอ่านี่ออกมาจากหมู่บ้านออกมาจากหมู่บ้าน
ถามผมต่อยอ่านี่บริษัทนี้
ดู ดังแน่กูบอกเลย

เออ เออ กูเอาแน่
รถตู้นี่มาลูกชาย
นี่คุณพ่อคนนี้เขาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
นี่นะคะแล้วมาหาเรื่อง ลูกชายเจ็ดขวบตกใจร้องไห้เลยอะ
เนี่ยต่อหน้าเด็กนะคะกำลังจะไปส่งลูก
เราได้กล้องวงจรปิดช่วงที่เกิดเหตุมาค่ะแปดนาฬิกาสิบสี่นาที
เมื่อวานนี้ภาพนี้นะคะ รถตู้กำลังออกมาจากหมู่บ้านเห็นไหมคะ
รถในซอยก็เนี่ยมีรถจักรยานยนต์อยู่เยอะพอสมควรแล้วนี่ค่ะ
รถจักรยานยนต์ของผู้เสียหาย เขาบอกว่ามันเหมือนมันเบียดอะ
ตรงทางตรงนั้นพอดีเขาก็เลยบีบแร่ใส่เตือนรถตู้เฉยเฉย
เพราะมันใกล้กันมากรถจักรยานยนต์เขาก็แบบมาทางตรงของเขา
นั่งรถตู้ออกมาจากซอยเขาก็บีบแต่เตือนไม่ได้อะไรเลย
กลายเป็นรถตู้จอดแล้วก็หาเรื่องค่ะ
คุณผู้ชมคะดูสิคะคือเหตุการณ์มันไม่ได้จบง่ายแบบนั้นนะ
รถตู้ขับออกไปไปจอดข้างทางลงมาจากรถแล้วเถียงกันต่ออีกด้วยซ้ำ
โอ้โหคือคุณพ่อที่ไปส่งลูกที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
ก็เลยยกมือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้ คุณวีรยุทธ์นักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปไปเจอกับตัวคุณพ่อค่ะชื่อว่าคุณก๊อฟค่ะ
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเช้าเมื่อวานขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งลูกชายเจ็ดขวบที่โรงเรียน
ถึงหน้าหมู่บ้านรถตู้ออกมาจากซอยเป็นซอยหมู่บ้านเขาไม่ชะลอเลย
มันก็แบบอุ้ยมันตัดหน้ารถจักรยานยนต์เขาอะแค่บีบแต่เตือนครั้งเดียวเลยจริงๆ
ต่อว่าไปนิดหน่อยตะโกนไปนิดเดียวไม่ได้ด่าอะไรแรงด้วย
รถตู้โมโหขับมาเบียดรถกระจกแล้วด่าเขา
แล้วจอดรถแล้วเดินมาหาด้วยนะทำท่าเหมือนจะต่อย
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้จนคนขับรถตู้ขึ้นรถ
ลูกชายเจ็ด ขวบเนี่ย กลัว ตกใจร้องไห้ ตัวสั่นเลย ลงมาต่อว่าคือมึงบีบแตรทำไมกูเห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่าผมก็บอก ตอนแรกผมไม่รู้ว่าเขากลัวสักพักอะน้ำตาไหลมาแบบร้องโฮเลยอะ
แล้วผมถามว่าเขากลัวไหมเขาบอกเขากลัวมากเลยป๊าเขากลัวพี่เขามาชนแล้วกลัวเขามาทำร้ายเพราะเขาเดินปี่เข้ามา ก็แบบผมแบบโหเห็นน้ำตาลูกแล้วผมแบบใจผมสั่นมากเลยครับ เพราะแบบผมทางผมแค่แบบบีบแต่เพื่อจะเตือนให้เขาเห็นว่าเออมันเราเป็นรถเล็กนะเรา ถ้าเราตกใจหักล้มขึ้นมา
เราเจ็บกว่าเขาเยอะผมมาบอกว่าผมขอไม่คุยเนอะ
เพราะผมเห็นน้ำตาลูกแล้วแบบเขากลัวเด็กอะครับเจ็ดขวบ
ต้องมาเจอเหตุการณ์ที่แบบบนท้องถนนอย่างนี้ครับ
ชาวบ้านก็บอกว่าก็รถตู้นั่นแหละออกมาจากซอยไม่ชะลอเลย
ชาวบ้านเขาก็สงสารเด็กนะคะที่มาเจอกับอะไรแบบนี้
ทีนี้เพื่อความเป็นธรรมเราไปคุยกับทางคนขับรถตู้ด้วยค่ะ
เขาชี้แจงว่าตอนขับรถออกมาไม่เห็นรถจักรยานยนต์จริง
ก็เหตุผลที่ต้องลดกระจกมาด่าก็เพราะว่า
ไม่พอใจถูกทางฝั่งรถจักรยานยนต์ตะโกนด่าก่อน

ช้านะพี่ฟังผมก่อนนะผม ขับรถไปก่อนใช่ป่ะแล้วก็มีกระเป๋าเกียร์ผมขับรถไปเรื่อยๆปุ๊บเขาก็ยังด่าผมมาหยุดผมก็ลงไปเดินนะครับผมเห็นเด็กร้องไห้ผมก็เลยเดินกลับมาที่รถ ก็แค่นั้นนะครับพอปุ๊บผมลงรถไปปุ๊บเขาขับตามมาจอดรถขวางทางหน้ารถผมอีก อืมอืม ครับ
เขาก็ยอมรับว่าเขาโกรธแต่เขาบอกว่าเขาโดนด่าก่อนนะคะ
แต่พอเห็นเด็กร้องไห้ก็เดินกลับขึ้นไปที่รถตู้
แต่ทางผู้เสียหายทางรถจักรยานยนต์เขาลงบันทึกประจำวันที่สอนอสายไหม
ทางคนขับรถตู้บริษัทสั่งพักงานไม่มีกำหนด